ที่พูดค้างเอาไว้เป็นเหตุการณ์บนท้องถนน
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานค่ะ

คือรถเก๋งไปปาดรถบรรทุกพ่วง

เปิดกระจกลงมาตะโกนด่า

คนเมาแล้วโชว์บัตรไม่ได้เห็นชัดว่าบัตรอะไร
อ้างว่าเป็นบัตรตำรวจอ้างตัวว่าเป็นตำรวจ

เบอร์นะ ไอ้ไร บันเบอร์ ผมรอจากข้างทาง จากข้างทาง คุณตำรวจ คุณตำรวจจะได้ จากข้างทาง ตึงกันที่ดับเบอร์ มาตึงตำรวจตึงกันที่ดับเบอร์รถผมขึ้นควรไม่รอด โอ้ยแม่มึงวิ่งทางเลยตำรวจ รถผมขึ้นควรไม่รอด
ดนั่นเมาไหม ไอ้หมาไม่วิ่งอย่างนู้นตลอดไอ้หมา ผมขึ้นคนไม่รอดเข้าใจไหมว่าผมขึ้นคนไม่รอด ไปไปไปน้ำไปต้นน้ำไป เมา ไป ไปไปไปไป
นี่ค่ะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือรถเก๋งพูดประมาณว่ารถบรรทุกพ่วงจอดขับแช่ขวาตลอด
แล้วก็ให้จอดมาคุยกันอะไรแบบนี้

แต่คนขับรถเก๋งก็ท่าทางไม่รู้ว่าเมาหรือเปล่า

คือเป็นตำรวจจริงไม่จริงไม่รู้

คือปาดหน้าแล้วบอกลงมาข้างทางคุณผิดกฎจราจรเหรอ
คือคนขับรถบรรทุกพ่วงเขาก็กลัวนะเขา

เราไปคุยกับคนขับรถบรรทุกพ่วงเลย
นายอนุพงศ์หมื่นระยะอายุสามสิบสามนะคะ
เขาเป็นคนขับของบริษัทขนส่งแห่งหนึ่งที่สุราช
เขาบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวาน

โรงงานในพื้นที่หัดใหญ่สงขลา
กำลังขับรถมาบนถนนเพชรเกษม
เป็นถนนสี่ช่องจราจรนะคะคือฝั่งละสองอะค่ะ
ในพื้นที่อำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลา
เขาก็มีการขับรถไปเนี่ยนะ
ทะเบียนกไก่ชชิงสามห้าสองสามพัทลุง
แซงซ้ายปาดหน้าให้รถบรรทุกจอด
แล้วรถเก๋งก็ขับไปจอดที่ไหลทางด้านซ้าย
แล้วก็เปิดกระจกรถแล้วก็เป็นไปตามในคลิป
โชว์บัตรบัตรนึงไม่รู้ว่าบัตรอะไรแหละ
แต่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจแล้วก็ตะโกนด่า
แล้วก็ข่มขู่แล้วก็มีปืนเหน็บอยู่ที่เอวด้านหลัง
แล้วก็ออกมายืนหน้ารถ บอกให้คนขับรถบรรทุกพ่วง
จอดรถแล้วลงมาคุยกันแล้วก็กล่าวหาว่า
รถบรรทุกพ่วงเนี่ยขับแช่ขวา
แต่รถบรรทุกพ่วงบอกว่าผมก็พยายามอธิบายนะ
ว่าทำไมผมถึงขับเลนขวาแต่กลายเป็นว่า
คนขับรถเก๋งสีขาวคันนี้ก็ไม่พอใจ
ถึงขั้นชักปืนออกมาขู่ด้วยค่ะ
คนขับรถบรรทุกพ่วงบอกว่าผมกลัวจริง
กลัวจะไม่ปลอดภัยก็พยายามโทรแจ้งตำรวจ
พยายามขับรถต่อไปแต่ว่ารถเก๋งสีขาว
ก็ยังจะขับไปปาดหน้าก่อกวนตลอดทางเลย
ทำให้รถเนี่ยชะลอตัวรถติดกันตลอดทางค่ะคุณผู้ชม
สุดท้ายก็เลยตัดสินใจเอามือถือมาถ่ายคลิปเอาไว้
จะได้เป็นหลักฐานแล้วก็ขับรถต่อไปยี่สิบกิโลได้นะคะ
จนไปเจอจุดตรวจโควิดสิบเก้านี่ค่ะ
ก็เลยขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ที่ด่านตรวจโควิดสิบเก้า
คุณผู้ชมคะเจ้าหน้าที่บอกว่า
รถเก๋งสีขาวคันนั้นเป็นตำรวจจริง
บอกว่าเป็นตำรวจจริงแล้วก็บอกกับคนขับรถบรรทุกพ่วงว่า
ก็ไปแจ้งความก็แล้วกันไปแจ้งตำรวจสพรัฐภูมิก็แล้วกัน
นี่นะคะแต่ว่าคนขับรถบรรทุกพ่วงบอกว่า
ผมก็ไม่สะดวกจะขับรถไปแจ้งความอะนี่ค่ะ
แต่เจ้าหน้าที่ตรงด่านตรงนั้นก็พยายามไกล่เกลี่ย
ไม่ให้ติดใจเอาความอะไรกันแล้วก็แนะนำว่าก็ขับรถต่อไปก็แล้วกัน
สุดท้ายคนขับรถบรรทุกพ่วงก็เลยบอกว่าอืมงั้นผมก็ไม่แจ้งความก็ได้
แต่ไม่แจ้งความก็จริงแต่ผมก็สงสัยว่า
แล้วทำไมเจ้าหน้าที่ที่ด่านตรงนั้นน่ะ
ควบคุมตัวผู้ชายที่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจแล้วบอกว่าเป็นตำรวจจริงเนี่ยนะ

ใช่เพราะเขาเมาแล้วขับแล้วชักปืนออกมาขู่ผม
โอ้โหนี่มันผิดกฎหมายหลายกระทงเลยใช่ไหมคะ
ก็ต่างคนต่างไปปล่อยไปไม่แจ้งความแล้วก็ปล่อยไปเลยอย่างนี้หรอ

ขี่จ่อท้ายมาพี่

ตอนนั้นน่ะคาดว่าจะมีอาการเมาครับ
แล้วเขาให้ผมมาลงซ้ายใช่ไหม

เขาใช้ผมลงมาคุยกับผมใช่ไหม

ทำไมไม่ได้สอบพอไปแจ้งตำรวจเพราะว่าเขามีอาการเมาใช่ไหม เขาโดนหลาย

คนขับรถบรรทุกพ่วงก็เลยบอก
ว่าอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบนะคะว่าผู้ชาย
ในรถเก่งสีขาวเป็นตำรวจจริงหรือเปล่า

ล่าสุดก็คือทีมข่าวของเราตรวจสอบค่ะว่ารถเก๋งคันสีขาวคันที่อยู่ในคลิปภาพเนี่ยมีชื่อผู้ครอบครองคือนายอรุณทิพย์มณี
ทีมข่าวของเราก็เดินทางไปที่บ้านตามระบุไว้ในข้อมูล

พี่สาวบอกว่าเป็นบ้านนายอรุณอยู่จริง

เพราะว่าน้องชายไปทำงานอีกที่นึง
ทีมข่าวก็เปิดคลิปเหตุการณ์ให้พี่สาวดู

คนในคลิปไม่ใช่นายอรุณ

นายอรุณผอมกว่าคนในคลิปตั้งเยอะ

รถเก๋งคันนี้เป็นของนายอรุณจริง
แต่นายอรุณขายต่อคนอื่นไปแล้ว

ตอนนี้ไม่รู้ว่าใครเป็นคนครอบครองรถ

ทะเบียนรถแล้วยังเป็นชื่อของนายอรุณอยู่ค่ะ
เดียวนะ
แล้วก็มีตำรวจมาหาที่บ้านอย่างนี้เหมือนกันเหมือนกันเลยค่ะเหตุการณ์เดียวกันเลย

พฤติกรรมนี่ใช่เลยอะพฤติกรรมเดียวกันเลย

แล้วรถคันนี้ก็ไม่ใช่พี่ต้อขับ ไม่ใช่แน่นอนพี่ confirm
พี่สาวนายอรุณก็เลยบอกว่าขอความเป็นธรรมให้น้องชายด้วยนะคะ
ตัวนายอรุณเคยเป็นเจ้าของรถคันนี้

ไม่อย่างนั้นเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวจะตกเป็นผู้ต้องสงสัยเรื่อย
ถ้าเกิดรถคันนี้ไปก่อเหตุอะไรอีกนะคะ

อันนี้น่าจะต้องตรวจสอบหลายเรื่องเลยนะคะ
ตำรวจจริงไม่จริงขับขี่รถแบบนี้ได้ไหม

ทำไมชื่อยังเป็นเจ้าของเดิมอยู่อีก